ของนักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกครับ ครั้งนี้แข่งกันที่อิตาลีนะครับ
เป็นเจ้าภาพก็ ถือว่าเป็นกีฬาที่เรานั้นก็ตั้งความหวังไว้สองเหรียญทองนะครับ
ไฮไลท์เนี่ยที่ทีมงานเราไปมานะครับส่งการแข่งขันยิงปืนมาให้ครับ
ประเภทปืนยาวอัดลมคู่ผสมครับนภิษต่อตั้งพาณิชย์ความหวังแม่นปืนไทยจับคู่กับณวินดาเกษมเกียรติไทยครับ
ผลปรากฏว่าทั้งคู่เนี่ยยิงได้หกร้อยสิบเจ็ดแต้มจบอันดับสิบพลาดโอกาสในการเข้าไปลุ้นเหรียญในรอบไฟนอลครับ
นพิษก็ยอมรับว่าเสียดายที่ไม่สามารถคว้าเหรียญรางวัลให้กับทีมไทยได้เลย นอกจากนี้ยังต้องโฟกัสต่อด้วยกับการคว้าตั๋วไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
ซึ่งเหลือการคัดเลือกอีกสองสนามในเดือนสิงหาคมที่บราซิล
แล้วก็สนามสุดท้ายนะครับที่คูเวท
ซึ่งก็ยังมั่นใจว่าโอกาสจะไปโอลิปิกสมัยสองก็ยังมีนะครับ
น่าจะคว้าเหรียญทองได้ไม่ยากครับ

โคลิไฟล์ ตั๋วโอลิมปิกในแมทหน้าแล้วกันครับ
เพราะว่าในครั้งนี้ผมก็สู้เต็มที่แล้ว
ทำให้ดีที่สุดเพื่อได้ไปโอลิมปิกอีกรอบหนึ่งครับ

ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ยังคงนำเป็นที่หนึ่งนะครับสำหรับผลงานในตารางเหรียญ
ภูมิเซ่ครับประเภททีมหญิงรั้งอันดับสามสิบสามร่วมณขนาดนี้ครับ